เจ็บใจเหลือเกินขโมยเสื้อผ้า
แต่แหมสองตัวสามตัวก็ไม่เจ็บใจ

โอ้คุณค่ะไปดูภาพกล้องวงจรปิด
ช่วยกันหน่อยแล้วกันจับโจรช่วยกัน

อันนี้เป็นกล้องวงจรปิดหน้าร้านบริการซักผ้าอัตโนมัติเลยนะคะ
อยู่หลังมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะแล้วคุณเห็นรถกระบะคันนี้สังเกตดูดีดีนะคะ
เป็นรถกระบะสีขาวสี่ประตูป้ายแดง
คนร้ายขโมยเนี่ยเป็นผู้ชาย ขับรถกระบะคันนี้มาเออครับ
ขับรถป้ายแดงมาขโมยเสื้อผ้า ใช่แล้วก็ขับมาจอดที่บริเวณข้างร้านซักผ้า
ช่วงประมาณห้าทุ่มครึ่งเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมา
ขับป้ายแดงมาตอนแรกก็คิดว่าเป็นเจ้าของร้านเนาะ
หรือว่าจะมาใช้บริการเอาผ้ามาซักหรือเปล่าเป็นลูกค้าหรือเปล่าแต่ไม่ใช่นะคะ
นี่โจรนะคะมาขโมยเสื้อผ้าค่ะคุณ
คือสังเกตรูปภัณฑ์สันธารก่อนนะคนขับรถคนนี้
เป็นผู้ชายรูปร่างค่อนข้างผอมหน่อยอายุประมาณอาจจะสัก ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปี
ลงมาจากรถเสร็จปั๊บนี่ยังไม่ได้เข้าไปในร้านนะ
มีออกมายืนสูบบุหรี่สักพักหนึ่งทำใจให้สบายอยู่หรือยังไงไม่รู้
คลายเครียดหรือยังไงดิฉันไม่เข้าใจ สูบบุหรี่เสร็จสักพักหนึ่งนะคะ
เอาล่ะขโมยเริ่มเคลื่อนไหวตัวอีกครั้งเดินตรงเข้าไปในร้านเลยแบบนี้
แล้วหิ้วไปเลยค่ะหิ้วตะกร้าที่มีเสื้อผ้าอยู่ถือไปถือไปไหนอะ
ถือไปใส่ไว้ท้ายรถกระบะทำเนียนเหมือนมาซักผ้า
อ้าวซะอย่างนั้นเลย ไม่ใช่ของตัวเองนะ
ไม่ใช่ของตัวเองเท่านั้นยังไม่พอนะย้อนกลับไปหิ้วตะกร้าผ้าอีกใบหนึ่ง
สองใบแล้วนี่ขึ้นท้ายรถอย่างรวดเร็วเหมือนเดิม
จะเอาไปหมดเลยนั้นน่ะใช่ค่ะแล้วหลังจากนั้นก็ขับรถหนีไปเลย
ซึ่งเสื้อผ้าที่ชายคนนี้เอาไปมันไม่ใช่ของเขาคุณ
มันเป็นของลูกค้าเป็นของนักศึกษาที่เขาทำงานอยู่ตรงนั้น
หรือว่าคนทำงานที่อาศัยอยู่บริเวณใกล้กับร้านนี้เข้ามาส่งซักไว้
คุณนึกออกไหมแล้วก็แบกตะกล้าเข้าไปทั้งตะกล้าแบบนี้
คลิปนี้ผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งเขาโพสต์นะคะ
ช่วงนี้คนไม่ค่อยออกจากบ้านแต่มันมีโจรขโมยเสื้อผ้าตามร้านสะดวก
แบบซักแบบนี้ เป็นหูเป็นตาด้วยกันนะครับ
ช่วยกันเสื้อผ้าพี่ผมหายหมดเลยตอนนี้พี่ผมอะลำบากมากเลย
ต้องใส่บ็อกเซอร์ตัวเดียวไปทำงานแล้ว

ขโมยไปทั้งตะกร้าก็เหลือแต่บ็อกเซอร์อยู่บ้านตัวเดียวอะ

ล่าสุดเจ้าของหอพักแจ้งความไปแล้วนะคะ
อย่างที่บอกนะคะว่ารัฐบาลเขาก็ขอความร่วมมือ
ให้ประชาชนงดออกจากบ้านเพื่อลดการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ใช่ไหม
แต่มันมีคนที่ฉวยโอกาสในช่วงเวลาที่คนไม่ออกจากบ้านแล้วคนน้อยแบบนี้

ขโมยได้แม้กระทั่งตะกร้าผ้าที่ยังไม่ได้ซัก
หรือผ้าที่อาจจะซักแล้วก็ได้อันนี้ดิฉันไม่มั่นใจ
แต่ก็อยากให้ทุกคนระมัดระวังด้วยนะครับ
คือเสื้อผ้าบางคนบอกว่ามันไม่ได้เป็นทรัพย์สินที่มันมีค่า
แต่เอาจริงมันก็ไม่ควรขโมยไหมมันก็ไม่ใช่ของของเราเราก็ไม่ควรขโมย
เพราะฉะนั้นกล้องวงจรปิดก็มีจับภาพไว้ได้รถที่ขับมาก็มีป้ายทะเบียนชัดเจน
คุณโดนจับแน่นอนนะคะแล้วนี่ค่ะออกจากบ้านมาขโมยตอนกี่โมงคะ
ทุ่มครึ่งค่ะพรกรฉุกเฉิน
มีเคอร์ฟิลล์นะโดนนะคะโดนจับด้วยนะคะผิดด้วยนะคะโดนค่ะโดน